การไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ปังและศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนตามไปดู
หมอไก่ยืนอยู่ริมคลองระพีพัฒน์ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีค่ะ

ท่านมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการขอพรแล้วสำเร็จสมหวังค่ะ
วันนี้เราเลยไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาขอโชคที่นี่

ส่วนใหญ่เขาจะสำเร็จกันเยอะมาที่นี่คือหลวงพ่อสำเร็จท่านก็ทานพรให้

ก็เลยรู้สึกว่าเลื่อมใสในองค์หลวงพ่อค่ะ
ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
สำหรับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะคะ
ถูกพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ในบริเวณแห่งนี้เลยค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็คือคันคลองระพีพัฒน์ค่ะ
ในสมัยก่อนนะคะก็คือมีการขุดดินค่ะ
เพื่อเป็นการซ่อมแซมบริเวณตลิ่งนะคะ
แต่พอคนงานของทางชลประทานค่ะได้มีการขุดดิน
แต่เอ๊ะขุดยังไงก็ขุดไม่เข้าค่ะ
ทางคนงานเขาก็เลยมีการขุดออกไปข้างรอบนะคะ
ขุดไปขุดมาค่ะไปเจอเป็นองค์พระพุทธรูปนะคะ
ชาวบ้านนะคะเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิดค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่จะพาไปชมบารมีขององค์หลวงพ่อด้านในนะคะ

และในปีพศสองพันห้าร้อยห้านะคะทางการชลประทานค่ะ
ได้มีการตัดถนนนะคะมาทางเส้นนี้ค่ะ
ตอนที่เขาตัดถนนนะคะเขาก็มีการขุดค่ะ

พอขุดไปขุดมานะคะเริ่มใกล้องค์พระเข้ามาเรื่อยค่ะ
ทันใดนั้นได้เกิดปฏิหารขึ้นค่ะ
ซึ่งอยู่ดีๆนะคะฟ้าก็ได้ผ่าลงมาทั้ง

คนขับรถขุดนะคะเขาก็เลยหยุดการขุดทันที
และกระโดดลงมาจากรถแล้วก็มาทำการขอขมา

ทำให้ถนนบนคันคลองระพีพัฒน์นะคะ

ศูนย์ในเรื่องของวิธีการขอพรนะคะ

ตามมาเลยค่ะ
สำหรับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ
คนนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายหน้าที่การงาน
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินและโชคลาภด้วยค่ะ

พอมาขอครั้งนี้ก็ครั้งที่สามแล้วครับ

ครั้งที่แล้วก็มาขอเรื่องค้าขายครับ

มากค่ะก็มาขอพรเรื่องค้าขาย
ถ้าประสบความสำเร็จเราก็กลับมาอีก
สำหรับคนที่ขอพรแล้วสมหวังนะคะ
เขาจะนิยมนำของแก้บนดังนี้มาถวายค่ะ
ก็จะมีกับข้าวผลไม้และที่นิยมมากเลยค่ะ
ที่นำมาถวายหลวงพ่อบ่อยที่สุดนั่นก็คือไข่ต้มค่ะ
นี่เลยขอยืนยันเลยว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์

อยู่ที่สระบุรีด้วยนะคะมีโอกาสก็แวะไปได้
เพราะโดยเฉพาะบางคนที่เดินทางจากอีสานจากเหนือกลางสระบุรี